พ่อแม่ผู้ปกครองมีปัญหาละค่ะเรื่องชุดลูกเสือเนตรนารีเนาะ
เพราะว่าราคามันมัน
เอาเป็นว่าไม่ไหวอะนะเอาเป็นว่าไม่ไหวแล้วก็บางบ้านก็ไม่ได้มีลูกแค่คนเดียวเนาะ
บางมีลูกสองคนสามคนก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นไป
ก็ไม่รู้จะไปขูดจากไหนมาให้ก็เลยเกิดประเด็นนะคะ
ตอนนี้ก็บ่นกันเลยค่ะว่าภาระนี้เนี่ยมันเป็นภาระกลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่
ซึ่งถ้าต่างจากสมัยก่อนที่เอาล่ะไม่มีตังค์ซื้อหรือซื้อไม่ได้
สุดท้ายก็หามาให้ลูกจนได้ยังทำได้

เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เลยต้องเอ่อเข้าที่ประชุมแล้ว
คือไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ดูแบบ
เออมันสู้กันต่อไปได้หรือจะปรับเหมือนเตาอ้างโล่อย่างเงี้ยนะเอ่อ

เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเด็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนวิชานี้
วิชานี้มีประโยชน์ยังไงตอนสมัยชาวเรียนอะ
ก็ได้ฝึกการมีระเบียบวินัย
ได้ฝึกการดำรงชีวิตในอยู่กลางแบบว่าสถานการณ์ที่มันแบบ

ก็ไปทำกับข้าวไปนู่นนี่นั่นแล้วก็มีความสมัครสามัคคี

ใช่เพราะว่าเราเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยนะคะ
พอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางงานบางอย่างเนี่ย

ไปอยู่ในป่าในเขาบางทีมันต้องใช้ความอดทนที่เกิน
ขีดจำกัดที่เราเคยชินนะคะ

ล่าสุดนะคะคุณสุทธิพงษ์จุนเจริญนะคะ
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงนามในหนังสือเรื่อง
การแต่งเครื่องแบบลูกเสือและเนธนารีระบุว่า
ด้วยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจัดประชุมกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ
แล้วก็ได้มีประเด็นในการพิจารณาเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ
หลังมีการเรียกร้องให้งดเพื่อลดภาระของผู้ปกครองนะคะ
หลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะ รองประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ
เล็งเห็นว่านะคะการแต่งกายด้วยชุดลูกเสือเนธนารีเนี่ย
เป็นการปลูกฝังความรักความภูมิใจในความเป็นลูกเสือและเนธนารีนะคะ
หากผู้ปกครองรายใดมีฐานะขัดสนหรือว่าลำบากในการที่จะจัดซื้อจัดหาชุดให้ลูกๆเนี่ยนะคะ
ก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้การช่วยเหลือ
หากเกินความสามารถขอให้แจ้งมายังปลัดกระทรวงมหาดไทยทันทีนะคะ
ก็ทำเป็นลำดับลำดับขั้นไปเนอะนะคะ
มันไม่ใช่ว่าวิชานี้ไม่มีประโยชน์หรอกมันมีแหละค่ะมันมีแล้วก็เคยมีลูกเสือและเนธนารีเนี่ยได้เรียนวิชาแล้วได้ทำประโยชน์จริง
เช่นปฐมพยาบาลเช่นอะไรอย่างนี้มันมันมีประโยชน์จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า
ถ้าผู้ปกครองไม่ไหวในการที่จะซื้อชุดให้ลูกหลานแจ้งได้เลยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เขาบอกว่าให้แจ้งไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทย จะจัดการเรื่องนี้ให้ ครับ
นั่นก็แปลว่าจะสนับสนุนนะคะ

อันนั้นก็สามารถที่จะบรรเทาไปได้แล้วก็ใส่แต่อาทิตย์ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นชุดแบบนี้
บางทีมันต้องซื้อทั้งชุดเลยบางทีมันหลักพัน

หลักการนะคะของวิชานี้
จริงเราเคยเห็นบางโรงเรียนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัด

แต่ใส่ชุดลูกเสือแล้วแบบเท้าเปล่าอะแต่ทุกคนก็แบบว่ากระตือรือร้นที่อยากจะเรียนวิชานี้กันนะคะ
เออนะนะคะขอให้เด็กได้ฝึกวิชานี้
อย่างเขาเรียกว่ามีประโยชน์ที่สุดนะคะรัฐบาลเขาช่วยละ นะคะครับ

นานมากแล้วนี่เราคุยกันย้อนกลับไปหลายสิบปีมาก
แก่ใช่ไหม โอ้โหนะฮะ

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา